สวัสดีครับถึงเวลาตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกจากบ้านในเช้า
วันนี้ในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันครับ

หลายคนไปท่องเที่ยวบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
อาจจะบ่นกันหน่อยนะครับว่าจะไม่หนาวเหมือนที่คาดหวังไว้นะครับ
เพราะว่ามวลอากาศเย็นที่แผลลงมานั้นกำลังค่อนข้างอ่อนนะครับ
แต่ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปน่าจับตามองเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่าจะมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนั้นแผลลงมา
กลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยเป็นระยะ
นี่ถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยเลยทีเดียวที่จะทำให้เมืองไทยของเรานั้น
ได้เจอกับอากาศหนาวเย็นในช่วงวันหยุดยาวปีใหม่นี้เป็นอย่างไร

วันนี้พบว่าจะมีมวลอากาศเย็นระลอกใหม่จากประเทศจีนนะครับ
มีการแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
แผลลงมาครั้งนี้เนี่ยนะครับมาเสริมทัพให้กับมวลอากาศเย็นในครั้งที่แล้วนะครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือก็จะทำให้บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนั้น
มีอุณหภูมิที่ลดต่ำลงนะครับโดยคาดการณ์ว่าจากผลของการแผ่ลงมาของมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางและรอกใหม่นี้เนี่ยนะครับจะทำให้บริเวณทางตอนบน
ประเทศไทย โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานและบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ อุณหภูมิจะลดต่ำลงไปอีกประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ตามยอดดอยยอดภูอากาศหนาวจัดเลยทีเดียวนะครับ
การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิถ้าหากเราคำนวณตั้งแต่วันนี้

เดี๋ยวเรามาดูการคำนวณจากระบบพยากรณากาศของเราครับ
คุณผู้ชมครับเช้านี้พบว่าหลายพื้นที่ครับยังคงได้สัมผัสกับอากาศเย็น
ก็คืออุณหภูมิตั้งแต่ สิบห้า องศาเซลเซียตไปจนถึง ยี่สิบสอง องศาเซลเซียตนะครับ
คือบริเวณพื้นที่สีเขียวปกกลุ่มในหลายพื้นที่ทั้งในภาคเหนือภาคอีสาน
รวมไปถึงฝั่งตะวันตกของภาคกลางนะครับ
ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ สิบเจ็ด องศาเซลเซียตนะครับ
สูงสุดวันนี้ครับยังคงร้อนละอุในบริเวณตอนกลางของประเทศไทยครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส
แต่วันพรุ่งนี้ครับอยากให้คุณผู้ชมสังเกตพื้นที่สีน้ำเงินนะครับ
บริเวณดังกล่าวคือบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียต
พรุ่งนี้จะมีการซึมมาในบริเวณทางตอนบนของภาคอีสานนะครับ
แล้วก็บริเวณฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันออกของภาคเหนือ
ปัจจัยดังกล่าวนี้ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นอุณหภูมิเย็นลงนะครับ

สูงต่ำสุดในวันพรุ่งนี้จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก องศาเซลเซียต

นี่คือการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิที่จะเกิดขึ้นในสามวันนี้นะครับ
ในขณะที่หนึ่งเรื่องนะครับที่มักจะเกิดขึ้นทุกครั้งที่มีการแผลลงมาของมวลอากาศเย็น
จากประเทศจีนมาปะทะเข้ากับความชื้นในอากาศ
นั่นก็คือเรื่องของความชื้นที่มากพอที่จะทำให้เกิดกลุ่มก้อนเมฆ
รวมไปถึงเกิดกลายเป็นกลุ่มฝนตกได้นี่คือสิ่งที่ต้องระวังนะครับ
ในขณะที่ช่วงใดก็ตามครับที่มวลอากาศเย็นดังกล่าวนั้นมีการอ่อนกำลังกลับไป
สิ่งที่จะเกิดขึ้นและมักจะเป็นอุปสรรคในการขับขี่
สัญจรตามเส้นทางตามแนวภูเขาต่างก็คือเรื่องของหมอก
นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับจากปัจจัยของมวลอากาศเย็นที่ในระยะนี้

แต่นอกจากนี้ครับยังมีอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้านะครับ
ซึ่งสร้างความมือหาให้กับคุณผู้ชมหลายคนเลยทีเดียว
ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นอะไรนั้นไปชมกันครับ
นี่แหละครับคือภาพปรากฏการณ์ที่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีการแชร์ในโลกออนไลน์อย่างต่อเนื่องนะครับ
เป็นภาพเมฆสองสีนั่นเอง
ปรากฏการณ์นี้นอกจากจะเกิดในประเทศไทยของเราแล้ว
ก็เกิดขึ้นในต่างประเทศด้วยนะครับ
ซึ่งมีหลายชื่อครับบางท่านเรียกว่าเมฆสองสี

ขอบที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้

ระหว่างบริเวณที่มีอากาศเย็นกับบริเวณที่มีอากาศร้อน
โดยบริเวณที่มีอากาศเย็นเนี่ยนะครับท้องฟ้าจะโปร่งนะครับ
ส่วนในบริเวณที่มีอากาศร้อนเนี่ยนะครับก็จะพบว่ามีความชื้นค่อนข้างเยอะนะครับ
ดังนั้นเมื่ออากาศสองบริเวณมาปะทะกัน
จึงทำให้เกิดการแบ่งตัวของแนวเมฆเกิดขึ้น
อย่างภาพที่ได้ชมไปเมื่อสักครู่นี้
นี่คือหนึ่งปรากฏการณ์บนท้องฟ้า
ที่นำความสวยงามมาให้เราได้ชมกันในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
หลังจากนี้คงมีปรากฏการณ์ต่างมากมาย
นำความสวยงามมาเติมเต็มความสุขของเรา
ต่อเนื่องกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องย้ำเตือนกันก็คือเรื่องของสถานการณ์ฝน
อย่างที่บอกไปนะครับในวันนี้จะมีการแผลลงมาของมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน
ถือว่าจะเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวที่จะทำให้พื้นที่ภาคเหนือในวันนี้เมฆจะมากขึ้นนะครับ
ซึ่งเมฆมากขึ้นแบบนี้ถ้าหากความชื้นเพียงพอก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดฝนได้

จะสังเกตว่ามีการตกกระจายตัวบริเวณตามขอบของภาคเหนือ
จะตกในช่วงสายวันนี้ครับก่อนที่จะจางหายไปแล้วก็กลับมาตกใหม่เล็กน้อยในช่วงเย็นๆนะครับ
ในขณะที่ฝนใต้ครับสิ่งหนึ่งที่ต้องจับตามองตอนนี้ก็คือเรื่องของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
เมื่อมีการแผลลงมาของมวลอากาศเย็นแล้วก็จะทำให้มรสุมดังกล่าวนั้นมีกำลังแรงมากยิ่งขึ้น
ก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญแล้วครับที่นำเอาความชื้นจากท้องทะเลมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับ

นี่คือการคำนวณสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
จากวันนี้เป็นต้นไปนะครับฝนจะเริ่มเพิ่มมากขึ้น
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับฝนจะเยอะเป็นพิเศษ
และบริเวณดังกล่าวนี้เองครับใครที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ

นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับกับสภาพอากาศในเมืองไทย
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
จากการตรวจสอบพบว่าตลอดทั้งสัปดาห์
สภาพอากาศยังทรงครับมีเพิ่มมากขึ้นลดต่ำลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสเท่านั้น
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงกลางสัปดาห์เมฆบนท้องฟ้ามีเมฆเป็นบางส่วน
หลังกลางสัปดาห์เป็นต้นไปเมฆจะเริ่มลดลงทีละเล็กทีละน้อย
นั่นหมายความว่าแดดจะเริ่มแรงขึ้นนั่นเองครับ
สูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียตนะครับ
ส่วนช่วงเช้าช่วงค่ำต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียต
นี่คือการเปลี่ยนแปลงของลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันนี้
เป็นต้นไปไปจนถึงช่วงปีใหม่นะครับ

ได้มีแรงไปเฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับ
นอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมได้
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ